ถ้าไม่มีข่าวกิจกรรมวันเด็กแปลกไหม
กำแพงเพชรค่ะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเขาจัดกิจกรรมวันเด็กด้วยนะคะ

เพราะปีที่แล้วเจอโควิดหนักไม่ได้จัดวันเด็กนะคะ
เว้นมาหนึ่งปีคราวนี้มาจัดนะไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
พี่ต้นรองเท้าชมพูหุ่นแล้วก็หน้าตาเหมือนพี่ต้นเลย

แล้วคะแล้วก๊อฟอะก๊อฟอะ

คิดถึงตัวเองในเวอร์ชั่นไหนคนไหนคนไหนที่เป็นก๊อฟ
สมัยเด็กชอบไปโดนจับไปแสดงอะไรแบบนี้

นี่น่ารักมากเลยคือเด็กเนี่ยคือผ้าขาว

เพียงบ้างไม่พร้อมเพลียงบ้างแต่นี่คือความสุขของเด็กนะคะ
โรงเรียนบ้านคลองแขยงวิทยาตำบลศักงามอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
น้องเนี่ยสนุกสนานครูก็สนุกสนานเพราะต้องยอมรับนะคะว่า
คือปีที่แล้วเด็กไม่ได้สนุกเพราะว่าที่โรงเรียนงดจัดกิจกรรมวันเด็ก
ก็อย่างที่เราทราบกันติดเรื่องของโควิดแต่ว่าปีนี้ค่ะจัดให้จัดเต็มแบบนี้
แต่ว่ามาตรการเรื่องของป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าต้องดูอยู่นะคะต้องเข้มงวดอยู่นะคะ
ปีนี้คณะครูแล้วก็ผู้ปกครองร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ
มีความสุขกันอีกครั้งแบบนี้ค่ะ
เมื่อสักครู่ดูกิจกรรมบนเวทีไปแล้วใช่ไหม

ด้านล่างมีอะไรอะนะคะก็ต้องอาหารเครื่องดื่มต้องมาไหม

เห็นเอวน้องแล้วก็รู้สึกมันคันไม้
อันนี้อันนี้เด็กเหรอ คุณต้องการอะไรฮะ เฮ้ยผมไม่ได้อยากดูอันนี้นะ อันนี้อันนี้เด็ก เหรอคะพี่ต้นพี่สาบานไหมฮะ ก็
คุณเจ้าของเจ้าของแบรนด์โกโก้หน้าหมีเนี่ยเป็นสิทธิ์เก่าที่โรงเรียนนี้นะคะ
ก็เลยนี่มาออกบูธให้กับเด็กได้รับประทานได้ดื่มกินกันฟรีแบบนี้นะคะ
โรงเรียนบ้านคลองแขยงวิทยาค่ะคุณผู้ชมนะคะ
แต่งกายเห็นไหมก็ให้สมศักดิ์ศรีกับความเป็นวันเด็กหน่อย
ต้องแต่งชุดนักเรียนแบบนี้นะคะ
เขาซองแบบนี้ได้เห็นไหมเด็กก็มีความสุขอะ
ทีนี้ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนจะบอกว่าทุกคนได้รับทุนการศึกษาหมดเลยนะ
จากผู้อำนวยการโรงเรียนนี่นี่มีเปิดไหล่ด้วยค่ะ
เป็นกิจกรรมงานวันเด็กที่กำแพงเพชรนะ
อันนี้อะไรคะ อันนี้แหละฮะ